ที่พี่เต๋อฉันทวิทย์กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
วันก่อนมาเจอพี่สื่อหลายคนตกใจอยู่เหมือนกัน
ว่าเฮ้ยเต๋อไปเป็นอะไรมาหรือเปล่าไม่สบายหรือเปล่า
เพราะว่าช่วงนี้ดูซูบดูผอมไปฮะ
คือเห็นแล้วตกใจต้องทักคุณเพราะว่าพระเอกอารมณ์ดีผอมซูบลงไปมาก
สักหน่อยเป็นเพราะอะไรควบคุมน้ำหนักอดอาหารหรือยังไง
เต๋อบอกว่าไม่ได้คุมอาหารหรือว่าป่วยอะไรนะคะ
แต่เป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยลุยงานเยอะ
น้ำหนักตอนนี้ลดไปประมาณสองกิโลนะคะ
ส่วนที่หวานใจน้องใหม่ดาวิกาถ่ายรูปเซ็กซี่บ่อยแหมพักหลัง

เพราะว่าฝ่ายหญิงรู้ลิมิตของตัวเองค่ะ
เหมือนเล่นละครบู๊อะแล้วมันก็แบบมันกลายเป็น burn เยอะมากครับแต่ละวัน
แล้วก็อยู่น้ำหนักมันก็ลงไปเองก็กินเยอะนะ หลายคนบอกว่าเฮ้ยหรือว่าเราติดแฟนหรือเปล่าแฟนลดเราก็ต้องลดแบบเนี้ย ไม่ใช่ถ้าถ้าติดจริงก็ต้องเอาน้ำหนักเพิ่มนะพาไปกิน ก็พาชวนกันไปกินอะไร ทำไมอะ
รู้สึกว่าตอนนี้ผอมไปหน่อยอยากขึ้นสักสองโลเลย ล่าสุดน้องเขาก็ทำร้านใหม่ ครับ ใช่ฮะ พี่เต๋อว่าเซตนี้เซ็กซี่ไปไหมคะ ไม่ครับไม่ครับอะไรอะไรที่เขามั่นใจผมเชื่อว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีผมรู้สึกว่าเขารู้ limit ของตัวเอง อืม ใช่ค่ะ
ก็ยังดูแลตัวเองอยู่ไม่ได้ลดน้ำหนักอะไรยังไงนะคะส่วนเรื่องแฟนก็ปล่อยบ้างช่วงนี้